อีกเรื่องหนึ่งละกันอันนี้ขอเตือนใจแล้วกันนะคะสำหรับผู้หญิง
เรานะเชอรี่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวเนาะ
กลับจากการทำงานนะคะอาจจะมีการแวะปงแวะปั๊มบ้าง
และทีนี้เหตุการณ์มันที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้น
กับคุณหมิวสิริรพัฒน์คุณผู้ชมค่ะที่ถูกชายขับรถตำรวจบุกคุกคาม
ถึงในห้องน้ำปั๊มน้ำมันค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่หกมีนาคมนะคะ
หมิวเนี่ยได้ไปแจ้งความที่สอนอพหลโยธินแล้วแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
เมื่อวานนี้เธอก็เลยตัดสินใจเลยขอสัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐแล้วกัน
หมิวเนี่ยเล่าให้ ฟังว่าคืนนั้นน่ะเธอขับรถไปส่งเพื่อนที่ ลาดพร้าวซอยแปด จะทำอะไร ฮะ
แวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะโดยตอนนั้นค่ะ
มีรถซึ่งมีตาสัญลักษณ์ตำรวจมาจอดอยู่ข้าง
เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครมองตลอดเวลาเลย เลยหยิบเอามีด ปลอกผลไม้ที่พกไว้ในรถค่ะพี่ทำอะไร เห็นนะ
เข้าห้องน้ำไปด้วยจนกระทั่งค่ะกำลังเดินเข้าห้องน้ำ
เห็นมีผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยสูงใหญ่เลยเดินเข้ามาถือมืออีกข้างเนี่ย
จับกางเกงดึงลงอีกข้างเนี่ยถือโทรศัพท์เหมือนจะถ่ายคลิปด้วย
ด้วยความตกใจจริงหมิวเนี่ยตะโกนโวยวายไล่ออกไปเลย
พร้อมกับเอามีดพกออกมาขู่ด้วยนะคะเธอบอกว่าเธอเนี่ยกลัวผู้ชายคนนั้นล็อกคอเธอ
ก็เลยไม่กล้าถ่ายหน้าตรงตรงชัดแบบนั้นล่าสุดค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะ
คลิปกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นชัดๆเลยคุณผู้ชมขาดูนะคนที่ถือมีดเนี่ยนั้นคือคุณหมิวนะคะ
กำลังยืนถือมีดเจรจากับชายคนดังกล่าวอยู่เธอบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เธอเนี่ยเสียขวัญมากที่สุดในชีวิต
เขาขับรถมาที่เขียนคล้ายกับรถตำรวจเหรอ?
นั่นน่ะสิแต่มันก็ชัดเจนเหมือนกันนะคุณค่ะเรื่องเนี่ยขอความชัดเจนอีกหน่อยละกันเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอนิดนึงแล้วกันนะคะ ค่ะ
ตกใจค่ะตกใจวันนั้นก็ตกใจมากเพราะว่าก็ไม่เคยโดนตามเข้าห้องน้ำหญิงเหมือนกันนะคะ
มันเป็นเรื่องไม่ปกติเลยเราไปเข้าห้องน้ำเราควรพกทิชชู่สิ

แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นหนูไม่โวยวายหรือไม่สู้เขาขึ้นมา
มันอาจจะเกิดเรื่องอะไรที่มันไม่ดีกว่านี้ก็ได้ค่ะ
คุณน่ากลัวนะแล้วเวลากลางคืนน่ะ
สาธารณะนะเวลาถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงอย่าเข้าคนเดียว
ในปงในปั๊มคือในส่วนของปั๊มเขาก็ดูแลความสะอาดปลอดภัยแหละ
แต่ว่าณจุดนั้นเราไม่รู้ว่าใครคิดยังไง
เวลาไงมันไม่มีคนเฝ้าดูตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คืบหน้าล่าสุดแล้วกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ก็ยังไม่ชี้ชัดนะว่าชายในคลิปน่ะทำงานอยู่หน่วยงานใดนะคะ
แต่ว่าจะติดตามไล่หาล่าคนร้ายมาให้ได้
ส่วนคุณหมิวเองค่ะสองวันนี้ขอไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็จะแถลงข่าวใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
มาบอกถึงรายละเอียดแล้วกันว่าเธอนั้นโดนกระทำยังไงบ้าง
แต่พอภาพหลายคนเห็นเนี่ยตกใจนะแล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน

เธอมีสติมากนะเพราะว่าเธอสังเกตว่ารู้สึกว่ามีคนตามเธอ
เพราะฉะนั้นเธอเข้าห้องน้ำแล้วเธอก็ยังไม่ทำธุระส่วนตัว
รู้สึกว่าเธอได้ยินเสียงห้องข้างแต่ห้องข้างถ้าคนเข้าห้องน้ำ
มันก็ต้องปิดประตูถูกไหมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำธุระส่วนตัว
แต่เนี่ยห้องข้างไม่ปิดประตูเธอก็เลยพยายามเลยตั้งเลยตั้งกล้องเลย

ท้ายที่สุดก็เกิดเรื่องจริงนะคุณผู้ชมนะ
ให้ผู้หญิงทุกคนระมัดระวังด้วยคุณผู้ชายทุกคนก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ